เอาละครับกลับมาในช่วงนี้คิดคำนวณเรื่องตัวเลขรอกันไว้เลย
เป็นช่วงของเลขคลิกชีวิตแล้วก็อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ก็จะมีคนเข้ามาถามในแฟนเพจเยอะมากแล้วหกหลักล่ะ

แต่ว่า หก หลักเนี่ยความจริงแล้วจะถูกบังคับให้เปลี่ยน

โดยเราจะกลับไปพูดถึงคร่าวๆนะคะ

ก็จะกลายเป็นทั้งหมดห้าคู่คราวนี้

ใช่เราจำง่ายเลยอยากให้เงินเข้าเยอะ
คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่

จะได้มีสติในการกดเงิน
ใช่แล้วก็เงินก็จะเหลือในบัญชีเยอะขึ้นอีกนะคะ
แล้วเราก็จะมาแยกเป็น ส
เขาเรียกว่าสองกลุ่มสองกลุ่มผู้ผู้
ผู้ได้รับรายได้นะคะสำหรับเงินก้อนเล็ก
ที่เข้าบ่อยเรื่อย จากเงินเดือนประจำ ประจำ
จากการค้าขายเงินยอด๑๐๐
บาทขึ้นไปถึงประมาณหมื่นต้นก็ได้
อย่างนี้นะคะ เลขกลุ่มนี้เราก็โชว์ขึ้นมา
ซึ่งในครั้งที่แล้วเราก็โชว์แล้วนะคะ
แล้วก็แคปหน้าจอไปดูเอานะคะ
ซึ่งอย่าลืมว่าสูตรของเราคือ
บวกอะไรก็ต้องบวกเลขสตินะคะ
ส่วนวันนี้หลักเลยมาพูดเรื่องเงินก้อนโต
เพราะครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้พูดถึงเงินก้อนโตเลย
พูดถึงเงินที่มันเข้าแบบต่อเนื่อง
เงินก้อนโตคืออะไรล่ะก็คือผู้ที่ทำงาน
หรือได้รับรายได้จากการเป็นในหน้า
อย่างเช่นในหน้าค้าที่ดินที่ได้ค่า
ค่าประสานงานจำนวนเยอะ
เป็นแสนเป็นล้านก็มี
หรือบางท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการใหญ่
กำไรใช่ที่มีเงินหมุนเวียนต่อวันเยอะไปหมด
รายได้ต่อเดือนก็เยอะนะคะลักษณะนี้
หรือผู้ที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจเทานิด
อ่าผู้ชอบเสี่ยงโชคนะคะ
เราก็มาดูกันค่ะ เงินก้อนโตก็จะประกอบไปด้วย สองแปด
เลขยอดฮิตเลขหง เก้าแปดสอง ครับ

ก็คือเลขในกลุ่มเครือมังกรเช่นเดียวกันค่ะ

ที่เป็นเงินก้อนโตก้อนใหญ่
แล้วทีนี้คือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้มีเงินก้อนโตจะใช้ได้ไหมคะ?
คืออยากใช้ใช้ได้ แต่ถามว่าได้ประโยชน์หรือเปล่า ค่ะ
จากการพิสูจน์มาเนี่ยไม่ได้ประโยชน์เลย
คือถ้าไม่ได้ทำเป็นธุรกิจใหญ่โตที่มีเงินเข้าแบบนี้

พลังไม่สมดุลกันอันนี้เป็นพลังเงินก้อนโต

มันก็กลายเป็นว่าข้ามไปแล้วข้ามส่วนที่เราจะได้เงินย่อย
หรือว่าเราควรใช้ผสมกันได้ไหมคะทั้งเงินก้อนเล็กก้อนโต
เราดูที่ตัวเราก่อนดีกว่าว่าเราทำงานอาชีพอะไรรับเงินขนาดไหนนะคะ
แล้วก็อ้าวสูตรของเราก็คือบวกด้วยเลขสติ
เลขสติคืออะไรเลขสติก็คือ
ท้ายคู่สุดท้ายที่เราพูดถึงว่าหนึ่งคู่สุดท้าย
เลขเลขคู่ที่ห้านะคะ
ก็ลงท้ายด้วยเลขห้าอันนี้ปลอดภัยนะคะเป็นสติที่ดีเลย
แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นเลขสติต่างก็คือ
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเลขสติแล้วค่ะ

อีกกรณีหนึ่งถ้าเราใช้จ่ายหนักมากหนักหน่วงมาก

เพราะว่าบางท่านเนี่ยไปดูสูตรก็แล้วอะไรก็แล้ว
แต่วางเองไม่ได้ วางแล้วมาส่งอาจารย์ด้วยนะทางแฟนเพจ

เราไม่อยากให้ผิดพลาดเรื่องเงินทอง
เรามาดูสี่ อ่า เรามาดู หก หลักเรื่องเงินก้อนเล็กก่อนค่ะ

อันนี้มาจากการค้าขายเรื่องเงินเดือนก็ได้
แต่อันนี้จะสอนให้เคี่ยวเก็บเงินเก่ง

อันนี้มาจากการที่เสี่ยงโชคก็ได้
แล้วก็มาจากการทำงานปกติก็ได้
มีการทำงานพิเศษต่างก็ได้
อีกเลขหนึ่งค่ะ หกหกเก้าสามหกหนึ่ง อันนี้ชัดเจนมากว่า
มาด้วยเสน่ห์การค้าขายการเสน่ห์เข้าสังคมขายของแพง
ใครที่ค้าขายก็เหมาะกับเลขแบบนี้
แล้วสุดท้ายล่ะครับ สองเสี่ยวอันนี้เป็นถือว่าเป็นเสน่ห์ทั่วไปเลย
ใครรักใครหลงใครอยาก

เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมย้ำกันหน่อยแล้วกัน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ

แต่ถ้าหากไปลองปรับใช้แล้วดีไม่ดีก็ว่ากัน
แล้วยังมีอีก มีหกตัวเรื่องเงินก้อนโตด้วย

เรื่อง สองแปดสอง นี้จะเป็นเลขเกี่ยวกับที่เราเคยบอกว่า

แต่เงินทองก็เข้าดีมากในเรื่องของการประสานงาน
เรื่องของการทำโครงการดูแลกิจการนะคะ

นอกจากเป็นมังกรแล้วยังเป็นมังกรที่มีเสน่
มังกรที่น่ารักดูดี

เป็นหงที่เจรจาเก่ง

ที่มันจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขประเภทไหนดำที่อาจารย์ปอบอกไป
จะได้ปรับใช้ให้ถูกกับอาชีพของตัวเองเพื่อจะได้ส่งเสริมกันมากยิ่งขึ้น
เอาล่ะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มาตอบคำถามของคุณผู้ชมบ้างดีกว่า
กับเรื่องของตัวเลขเดี๋ยวจะให้อาจารย์ปอดูให้
ว่าเหมาะไม่เหมาะนะครับ ไปที่ท่านแรกนะครับส่งเป็นเลขบัตรประชาชนมา มาเลย

นะ ที่อาจารย์ปอจะดูแล้วมัน สามตัวหลังแล้วกัน
เหมาะแล้วก็เป็นหลักในการดูคนแรกขึ้นมาเลยนะฮะว่ามี
หมายเลขอะไรบ้างนะครับ เจ็ดสี่ศูนย์นะ สามตัวหลังเจ็ดสี่ศูนย์เลย ค่ะ คุณอะไรคะ สำหรับ เอ่อเรา

ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกชื่อดีกว่าเดี๋ยวจะรู้กันไป ใช่คุณเจ็ดสี่ แต่บอกว่าดีไม่ดีไหมแบบนี้
ศูนย์ค่อนข้างจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ
ใช้ชีวิตด้วยความจริงจัง
สิ่งที่พูดคือสิ่งที่ทำได้
เขาจะเป็นคนที่มีคนเอาความลับเข้ามาบอกเขาเยอะ
โดยที่เขาเองไม่ต้องไปแสวงหาเลย
เขาอยู่เฉยใครก็เอาความลับมาบอกเขา
แต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่เก็บความลับของตัวเองเก่งที่สุด

แล้วความลับคนอื่นเหรอฮะรู้หมดเลย

หมายเลขโทรศัพท์เราตัดสามตัวหน้าออก
เหลือกับเลขตัวท้ายเอาไว้นะครับ

เบอร์นี้ก็ขอฟันธงแบบนี้ว่าเบอร์นี้ไม่ดีนะคะ
ชัดเจนมากอาจารย์อาจจะดูหน้าดุไปนิดนึง

เพราะว่าอย่าง สาม สี่ สาม สี่ เนี่ยมีถึง สอง คู่
ปกติ สามสี่ เป็นเลขของความมีอารมณ์รุนแรงด้านการพูดจา
พูดจาไม่ค่อยรักษาน้ำใจเท่าไหร่

แล้วแถมยังมีสองคู่อีก มีผลให้อารมณ์อารมณ์เนี่ย
เรื่องการพูดเนี่ยไม่ค่อยดี แล้วยังไม่พอยังทำให้เกิดศัตรูได้ง่ายมาก
อย่างสี่เจ็ดเนี่ยปกติเป็นเลขที่เราบอกว่ากลาง
ดีในเรื่องของความจริงจังถ้าทำได้จริงก็จะพูด

อย่างเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มานะอดทนแต่

ดังนั้นเบอร์นี้ถ้าไม่อยากเครียดไปกว่านี้
เป็นอะไรดี ยังไงดีฮะแนะนำไหมฮะ
ก็ต้องเอาชุดนี้ออกให้หมดเลยอะค่ะ

เนื่องจากว่าวันนี้เวลาน้อยจริงแล้วคนส่งมาเยอะจริงนะคะ
ยังไงก็ติดตามกันต่อได้เป็นประจำทุกวันจันทร์นะจ๊ะ